ส่วนวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับจะได้ไปแข่งขันวอเล็กบอลในซีเกม
หลังจากสื่อเวียดนามรายงานว่ามาเลเซียจะส่งทีมเข้าร่วม
ทำให้มีสี่ทีมครบตามเกณฑ์ที่กำหนดคือไทยเวียดนามฟิลิปปินส์และมาเลเซีย
ส่วนทางเรืออากาศโทชาริสวงประเสริฐรองประธานกิตติมศักดิ์ตลอดชีพ
ของสหพันธ์วอเล็กบอลแห่งเอเชียยืนยันว่า
วอเล็กบอลหญิงซีเกมจัดแน่นอนนะครับนอกจากมาเลเซียที่ส่งทีมเข้าร่วมแล้วเนี่ย
อินโดก็เหมือนจะส่งเข้าเหมือนกันเพราะตอนแรกเนี่ยบอกจะไม่ส่งนะครับ
ทั้งหมดต้องรอการยืนยันชัดเจนวันนี้ในเวลาเที่ยงคืนครับส่วน